มาต่อกันที่รายการที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะ
อย่างการแข่งขันฟุตซอล พี ที ที ไทยแลนด์ไฟท์ค่ะ
ซึ่งโตเล็กของไทยก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ
เก็บชัยชนะสองนัดแรกได้ค่ะ ฟุตซอล พี ที ที Thailand Fight สองพันสิบเก้า นัดที่สองนะคะ
ที่ Terminal Twenty One โคราชค่ะทีมชาติไทยเกมแรกชนะโอมาน สิบเอ็ด ประตูต่อศูนย์
ก็เจอกับโกเตมาราที่เกมแรกเสมอกับเวียดนาม สามสาม ค่ะ
ในพีเรตแรกนะคะทีมชาติไทยนำถึงห้าลูกค่ะ
ได้ประตูจากมุฮัมมัดอุสมันมูซา กฤษดาชูเดช สุทธิพรกลัดเจริญ
พรมงคลศรีทรัพย์แสงแล้วก็ณัฐวุฒิหมัดยลาน
ก่อนที่ในพีเรียดหลังนะคะจะมาได้อีกหนึ่งลูกจากอภิวัตรแจ่มเจริญค่ะ
ส่วนเกเตมาลานะคะตีไข่แตกได้หนึ่งลูกค่ะจากโฮเซ่มันซิยา
จบเกมก็เป็นโต๊ะเล็กไทยที่ชนะไปหกประตูต่อหนึ่ง
มีหกคะแนนเต็มนะคะส่วนโกเตเมลามีหนึ่งคะแนนเท่าเดิมค่ะ
ซึ่งหลังจบเกมนะคะ ปรูปิสกุนซือทีมชาติไทยก็บอกว่า
นี่คือเกมที่ดีที่สุดที่เคยคุมทีมชาติไทยมาเลยค่ะ
ไม่ติดใจที่ครึ่งหลังยิงได้น้อยเพราะว่ามองภาพรวม
ว่าทำได้ดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ
หากนัดสุดท้ายสามารถเล่นได้แบบนี้น่าจะชนะเวียดนามแล้วก็ครองแชมป์ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนกัปตันทีมชาติไทยอย่างกิจสดาวงแก้วก็ยอมรับนะคะ
ว่ากัวเตมาลาเป็นทีมที่เล่นหนักแล้วก็เล่นเต็มที่ตลอดทั้งเกมเลยค่ะ
โกเตมาลาที่เล่นกับเวียดนามครับแล้วก็เราก็มาปรับของเราแล้วก็มาเล่นกับเจอกับโกเตมาลาอย่างเงี้ยเราก็ทำผลงานได้ดีครับเขาจะ fighting อยู่แล้วตลอด สี่สิบ นาทีเขาจะไม่ผ่อนอยู่แล้วถึงเขาจะโดนนำหกประตูต่อศูนย์ก็เขาก็จะไม่ผ่อนเกม
เขาก็บอกกับเราว่าออกมาต้องให้หนักให้ให้เกินร้อยเพื่อจะเล่นในครึ่งหลังครับ
แต่เราก็มาเสียประตูหนึ่งประตูแต่โดยรวมแล้วก็โอเคครับ
เกมนัดสุดท้ายของโตเล็กทีมชาติไทยก็จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์
เจอกับเวียดนามค่ะที่ชนะโอมานไปสามประตูต่อหนึ่งมีสี่คะแนน
ซึ่งถ้าหากว่าทีมชาติไทยไม่แพ้จะสามารถป้องกันแชมป์
แล้วก็คว้าแชมป์ได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกันด้วยค่ะ
โดยคู่ที่ไทยจะเจอกับเวียดนามนะคะแข่งขันวันพรุ่งนี้นะคะ
เวลาบ่ายสามโมงตรงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
จะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดนะคะตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ